ใครที่ชอบชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้ข้างตัวเล่นปุ๊บแล้วหลับไปเลย
คุณใช่ไหมระวังให้ดีคุณผู้ชมอย่าเล่นแล้วเสียบชาร์จแบตเอาไว้
แล้วก็หลับคาโทรศัพท์ไปเพราะเราไม่รู้เลยว่าไฟมันจะรั่วไหม
มันจะดูดเราไหมมันจะช็อตเราไหมเหมือนผู้ชายคนนี้ครับ
ชาร์จโทรศัพท์ไว้แล้วก็หลับแล้วก็หลับไปเลย
หลายวันคือเสียชีวิตโดยที่ไม่มีใครเห็นนะครับอยู่ในบ้าน
เป็นบ้านพักชั้นเดียวประตูเนี่ยล็อกเอาไว้หนาแน่น
กับอาสาสมัครสมาคมอายุทยามรวมใจหน่วยกู้ภัยอายุทยาต้องงัดเข้าไปครับ
แล้วก็ไปเจอนายสุภเกตสามระบุญอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นชาวอุบลนอนเสียชีวิตสภาพนี่ขึ้นอืดแล้วนะครับ
ในห้องนอนเนี่ยไม่สวมเสื้อใส่แต่กางเกงฟุตบอลสีดำ

แล้วที่สำคัญก็มีหูฟังพาดอยู่ที่แขนของเขาด้วย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้ายนะฮะสอบสวนเพื่อนบ้านคือนายสุรวุฒิ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือสิบหกกุมภาพันธ์มีการโทรกันชวนกันไปดื่มเหล้าที่บ้าน
แต่ผู้ตายไม่รับสายแต่ก็ไม่คิดอะไรนึกว่าหลับไปแล้ว
แต่พอช่วงบ่ายของเมื่อวานนะคุณผู้ชมตั้งแต่เที่ยงคืนของสิบห้านะ
เนี่ยนะฮะตั้งแต่บ่ายเมื่อวานคือบ่ายของวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
แฟนเก่าของผู้ตายทักแชทมาติดต่อไม่ได้ไปดูให้หน่อย
เพราะไม่ไปทำงานแล้วสามวันมันเอกใจมากเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยตะโกนเรียกไปตั้งแต่บ่ายสามไม่มีเสียงตอบ
สักพักหนึ่งเริ่มได้กลิ่นเหม็นแล้วได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากในบ้าน
ไม่กล้าทำอะไรเลยคุณผู้ชมเพราะไปคนเดียวไง
ก็เลยรีบโทรตามเพื่อนให้รีบกลับมาจากที่ทำงาน
แล้วก็ไปดูในบ้านด้วยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
สุดท้ายโทรศัพท์ตามไปจนถึงช่วงค่ำ
ก็ไม่มีคนรับตัดสินใจปีนไปดูในบ้าน
โอ้โหเปิดหน้าต่างปุ๊บนะกลิ่นแบบอุบออกมาเลยอะ
เหม็นเน่านี่ปะทะออกมาเลยก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเสียชีวิต
แล้วก็สักประมาณสักสองสามวันได้จากการที่ถูกกระแสไฟฟ้า
ที่เขาชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาไว้เนี่ยช็อตเข้าไปนะฮะ
หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการหัวใจวายเพราะว่าผู้ตายชอบออกกำลังกายแบบหนักพอสมควร
ไปฟังเสียงของเพื่อนหน่อยนะครับ

ยืนกลิ่นออกหนักกว่าเดิมเลยคราวนี้ ก็ปีนเข้าไปดูไปเปิดหน้าต่าง
บึ้มเลยกิน มั่นใจเลย แต่แต่ยังไม่ได้ไอ้นี่มันเปิดยังเปิดไม่ได้ เปิดหน้าต่าง
เปิดอะไรไม่ได้เขามั่นใจแล้วแหละว่าเสียชีวิต แต่เขากับผมนี่สนิทกันเลยคุยกันหยอกกัน
เจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ วันน่าจะวันพฤหัสนะเขามาลดน้ำต้นต้นมะนาวอะวันสุดท้าย ไม่ไม่ไม่ เกดเขาเป็นคนเงียบๆแต่เขาไม่นี่ เขาไม่ เขาบ่นอะไรไหม

น่าจะไม่ไฟช็อตก็น่าจะไหล

แล้วเขาเล่นบอลกลับมาทีตีสองตีสามตลอด

ก็มีการส่งไปธนสูตรที่สถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปฐุมธานี

ว่าเกิดจากการที่เขาชาร์จโทรศัพท์เอาไว้
ถูกไฟช็อตหรือว่าเขาหัวใจวายจากการออกกำลังกาย

อย่าชาร์จเอาไว้ใกล้ตัว
อย่าให้สายมันโดนตัวแล้วก็จะหลับคาสายไป